แล้วเขาจะกลับไปคืนดีกับคุณหรือ

ส่งง้อเมียด้วยวิธีนี้เหรอพี่?
เนี่ยกูเฮ็ดจังซี่มันบ่ไหว
มีสอบถามไป

จังซี่เห็นบ่กูบอกให้มาเอาลูกก็

ตาย ตายสะพาน โอ้ โอ้

ว่าพ่อจะบอกเรื่องนี้ยังไง
ผู้ชายคนนี้เป็นพ่อนะถ่ายเอาไว้ได้ตอนตบลูกส่งให้เมียดู
เด็กก็ร้องสิครับ นางสาวเจนฮะนางสาวเจนแม่ของเด็กคนนี้อายุสามสิบปี
ได้รับคลิปนี้นะครับที่สามีส่งมาให้ก็ไปขอความช่วยเหลือจากพี่กันจอมพลังเขา
จนเมื่อวานนะครับกันจอมพลังก็เป็นตัวแทนของนางสาวเจน
ไปแจ้งความที่สนหัวหมากจะช่วยเหลือเด็ก
พี่กันเขาเล่าบอกว่าแม่ของเด็กเนี่ยเลิกกับนายวิชิตนะ
เมื่อต้นเดือนเนี่ยอยู่กินกันได้สองปีแต่อดีตสามีไม่ยอมจบไม่ยอมเลิก
ส่งคลิปทำร้ายลูกมาให้เพื่อบังคับให้เธอกลับไปคืนดีด้วย
แต่เธอไม่กลับเพราะสามีอารมณ์รุนแรงเคยขู่ฆ่าด้วยใครจะกลับเธอบอก ค่ะ
แต่เวลาโพสต์โซเชียลมีเดียจะสร้างภาพว่ารักลูกเหลือเกิน นะครับ อืม
แม่ก็กลัวลูกจะตายด้วยน้ำมือพ่อนี่แหละขอให้พี่กันช่วยหน่อยฮะ
ตำรวจลงพื้นที่ครับแคมป์คนงานในซอยศรีนครินทร์แปด
เป็นที่พักของนายวิชิตเจอไหมไม่เจอนี่ครับไปกันเต็มเลย
การพยายามโทรเจรจาสุดท้ายนายวิชิตใช่ไหมฮะ
เข้าไปซ่อนตัวอยู่ในห้องนะครับในห้องเพื่อนคนงานน่ะ
แล้วก็ออกมาครับ นายวิชิตครับนายวิชิตให้สัมภาษณ์โดยอ้างว่า
ที่เห็นในคลิปน่ะการแสดงนะคุณน้ำแข็งคุณเข้าใจไหม
เอาอะไรมาแสดง มันเป็นการแสดงคุณเคยเห็นตลกไหม?
เวลาเขาตีเขาตีเพี้ยมันไม่เจ็บ
พี่เบิร์ตแสดงไงให้เด็กร้องไห้ได้ตรงคิวอะ
นั่นน่ะสิ จะประชดเมียน่ะนะอยากให้กลับมาคุยกัน
ทุกครั้งที่ทะเลาะกันก็อุ้มลูกหนีไงเอาลองฟังเขาหน่อยไหม
เอาแต่ลูกหนีอ่าผมทำอะไรผิดผมถามหน่อยอืม
ผมเป็นคนหาเงิน ผมเป็นคนเลี้ยงดูทุกสิ่งทุกอย่าง
ผมให้ทุกอย่างทุกอย่างจริงพี่ผมพูดตรงเลยผมออกจากใจผมเลย
เขาพาลูกหนีไปตลอดผมก็ไปตามกลับมาตลอด
แค่ผมทำไปผมประชด ผมอยากให้เขากลับมา
แล้วมานั่งคุยกันทำไมต้องไปเงินทองเอาไป
ผมยืนยันผมเอาคอมันยืนยันที่ผมทำไป

ทำไมถึงทำรุนแรงขนาดนั้น ทำไมถึงทำร้าย ทำไมต้องทำเด็ก มันแค่การแสดงพี่
คือไอ้ที่พี่ให้อะดีไอ้ที่พี่ทำให้เขาให้ลูกให้เมียน่ะดี
หน้าที่พี่ไง เป็นคนหาเงิน
แต่ไม่ใช่เรื่องที่พี่จะต้องไปตีเด็กเป็นตัวประกัน
แล้วจะให้เมียพี่มาคืนดีผมไม่แน่ใจว่าจริงอยากจะพูดนะ
คืออยากให้เด็กมาเป็นเงื่อนไขการต่อรองอะไรแบบนี้
สงสารเด็กแล้วเกิด มาแบบลืมตาดูโลกมาได้ปีนึงอะ ใช่

และครอบครัวกรุงเทพมหานครจะรับไปดูแลก่อนนะครับ
เดี๋ยวก็ดูแม่ด้วยว่าแม่พร้อมหรือเปล่านะครับ
ถ้าพร้อมก็จะให้ลูกไปดูแลครับ